คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดสระบุรี
ไปพบศพผู้ชายคนนึงนะคะลอยขึ้นอืดอยู่ในคลองชลประธานค่ะ
สุดท้ายก็นำศพขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจสอบลักษณะของศพเนี่ยนะคะ
มีร่องรอยบาดแผลของการถูกทำร้ายหลายจุดมากกระโหลกนี่คือยุบเลย
แขนถูกฟันเป็นแผลเวอะหวะเลยตอนแรกคือตอนนำศพขึ้นมาเนี่ย
ก็บอกไม่ได้หรอกว่าศพนี้คือใครแต่มันมีจุดสังเกตนิดนึงก็คือ
ศพนี้มีรอยสักมังกรอยู่ด้วยที่หน้าอกที่แผ่นหลังนี่นะคะ
ที่จังหวัดสระบุรีนะคะตรงนี้เนี่ยคลองชลประธานอำเภอหนองโดน
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นลักษณะของการฆ่าอำพรางอะค่ะแล้วก็เอาศพมาโยนที่น้ำตรงนี้
ตำรวจสพนโดนจังหวัดสระบุรีบอกว่าได้รับแจ้งอะนะคะ
ว่ามีคนไปเห็นศพผู้ชายคนนึงลอยอยู่หน้าเขื่อนระบายน้ำ
เข้านาคลองชัยนาฏป่าศักดิ์ก็เลยประสานร่วมกับตันยูมาตรวจสอบ
ศพนี้น่าจะอายุไม่เกินสี่สิบลอยอืดอยู่นะคะใส่เสื้อสีเหลือง
มีเงินสดอยู่ร้อยหนึ่งนี่นะคะสิ่งที่เจอที่ศพ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นนะคะ ทั่วร่างกายลักษณะค่อนข้างจะเน่าเปื่อยขึ้น
อืดแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าจุดสังเกตคือที่หน้าอกที่แผ่นหลังมีรอยสักรูปมังกรนะคะ ที่ท้ายทอยอะค่ะมีร่องรอยเหมือนกับกระโหลกยุบไปเลยอะ
แขนสองข้างมีร่องรอยเหมือนโดนฟันแผลลึกนะคะสองแผล แต่ไม่มีเอกสารแสดงตัวตนก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใคร
ชาวบ้านที่หาปลาเป็นคนพบศพคนแรก เขาบอกว่าก่อนที่พบศพเนี่ยค่ะ ก็คือไปหาปลาตามปกติ ไปที่เขื่อนระบายน้ำแล้วเขาก็เจอศพลอยอืดเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็คือว่าลุงพาใครมานะ ก็คือว่าลุงพาใครมานะ พวกบ้า
พวกบ้านมามาแล้วนั่งเห็นอยู่นี่เหรอ เขานั่งอยู่ในรถเขาเดินไม่ได้ อ๋ออ๋ออ๋อก็เห็นว่ามาเจอแล้วลุงมา
ทำอะไรตรงเนี้ย ประตกเบ็ดแล้วมาเจอสภาพยังไงครับลุง นอนหงายอยู่สภาพศพนอนหงายอยู่ตายใส่เสื้อผ้าตามที่เห็นนะนะ อืมแค่นั้นน่ะ จะไปตกเบ็ด นอนหงายอยู่ ตามที่เห็น ก็ตอมเต็มหัว ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูในกลางชนบอกว่าตอนที่ไปเก็บศพเนี่ยนะคะ
สภาพศพเน่าเปื่อยแล้วจากบาดแผลน่าจะโดนทำร้ายจากที่อื่น
แล้วอาจจะเอาศพมาทิ้งตรงนี้เบื้องต้นตำรวจสพนโดนก็ให้ส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรง
ยาบาลธรรมศาสตร์เพื่อผ่าพิสูจน์ค่ะ นอนนอนหงายใช่ไหม มีมีของมีคมบาดอะไรบ้าง เหรอ ตรงบริเวณไหนลำคอ ครับผม น่าจะมีอยู่ บริเวณศีรษะเหมือนจะกระโหลกยุบอะครับ ครับ ครับ ก็ แขนซ้ายซ้ายขวาเลยครับ เหมือนรอยเฉือนนะ กระโหลกยุบด้วยใช่ไหม อ๋อบริเวณด้านหลังของศีรษะยุบ แล้วทีนี้มีตรงไหนอีกมั้ง ซ้ายขวาเป็นเป็นไงลักษณะเป็น โดนเฉือน
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
เพื่อที่จะดูความคืบหน้าว่าตกลงแล้วรู้หรือยังว่าศพนี้คือใคร

ล่าสุดก็คือรู้แล้วค่ะว่าผู้เสียชีวิตคนนี้คือนายอานแจ่มแจ้ง
หรือในลีอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวบ้านหินสองก้อนตำบลถนนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยคือภรรยาของผู้ตายนะคะ

แล้วก็บอกว่าสามีหายตัวไปจากบ้านสี่วันแล้วค่ะ
เธอก็อยู่ด้วยกันที่หมู่บ้านหินสองก้อนนี่แหละ
จากจุดที่พบศพประมาณสิบห้ากิโล
สามีหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมกราคม
พยายามจะออกตามหาแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองลบบุรีแต่ก็ไร้วี่แวว
สุดท้ายสามีถูกพบเป็นศพลอยอยู่ในน้ำเธอก็ตกใจเหมือนกัน
แต่เธอยอมรับว่าสามีเป็นคนเสพยาเสพติด

ชอบเดินเลาะไปริมคลองไปหาปลาไปจับนกจับค้างคาวอะไรแบบนี้
ก่อนหน้านี้สามีเคยพูดเปลยว่าอยากกลับบ้านที่สุโขทัย
แล้วก็เคยพูดว่าอยากตายนี่ค่ะ
สามีเคยบอกภรรยาว่าอยากตาย
แต่ภรรยาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น

ห้าทุ่มกว่าแหละที่เขากินข้าวอิ่มอะนะ
เพราะพวกหนูก็นอนกันหมดแล้ว

โดยที่ไม่ได้บอกอะไรเราเลยว่าจะไปไหน
ไม่ได้บอกเพราะว่าเขาก็ไม่ได้นอนเร็วอยู่แล้วกลางคืน
ส่วนมากกลางคืนไม่นอนเลย
เขาก็จะเดินตามชายคลองไปอย่างนี้
หาค้างคาวมั่งยิงนกยิงหนูกลางคืนอะ

แต่เขาก็จะออกไปทำดินนิดนึง

ก็เห็นเขาบ่นว่าอยากกลับบ้าน

ไม่ต้องตกใจนะอยากจะกลับบ้านสักสอง
สามวันเขาว่าอย่างงี้ถ้าหายไปอะ

ก็ไปซื้อเขามาก็มาเสกทำงานอย่างนี้
แต่ก็มีแบบว่าอาจจะแบบขัดใจกับพวกพ้องหรืออะไร

ติดกับสถานที่ที่เขาทำดินสอพองกัน
คือญาติบอกว่าผู้ตายชอบไปหาปลาไปนั่งเล่นตรงนี้ช่วงกลางคืน
เธอก็ตั้งปมสงสัยเอาไว้ว่า
ถูกฆาตกรรมแบบถูกคนมาตีหัวแล้วถีบลงน้ำหรือเปล่า

คือช่วงที่ผู้ตายหายตัวไปครอบครัวไปดูหมอดูเปิดไพ่
ก่อนจะรู้ว่าตายเนี่ยนะคือพยายามจะหากันแล้วนะ
ริมน้องริมน้ำในน้ำหากันมาตลอดแต่ไม่เจอ
สุดท้ายเนี่ยคนหาปลาไปเจอเฉยเลย
พอไปดูหมอปุ๊บหมอเขาก็บอกว่า
เนี่ยจัดงานศพไปหรือยัง
ทีนี้แฟนเขาก็บอกว่ายัง
เขาก็เลยเอาบัตรประชาชนให้หมอดู
ดูหมอไพ่อะนะเขาก็ให้ดู
แล้วหมอไพ่เขาก็บอกว่าอ๋อมันดำมืดไปหมดแล้วเขาเสียแล้วนะ
ทีนี้แฟนเขาก็บอกอุ้ยขนหัวลุกสู้หมดเลย
ยังไม่ทันพูดบอกอะไรเลยแล้วหมอรู้ได้ยังไงว่าเขาเสียแล้ว
แล้วถ้าเรื่องปัญหาที่ว่าขัดแย้งกับคนอื่น
ว่าจะมีคนมาทำร้ายอะไรอย่างนี้จะมีไหมคะ?
ไม่มีนะไม่เห็นเขาทะเลาะกับใครนะ
ไม่เคยเห็นเขาหมากหมางกับใครเลย
แต่เขาเป็นคนคุยเสียงดังเท่านั้นเอง

จะไปพูดไม่ถูกหูเขาก็ถึงมั่นใจกูเอามั่ง ก็ไม่รู้ อย่างนี้ก็ไม่รู้
ตำรวจสพนโดนบอกว่าก็ต้องคุยกับคนในครอบครัว
คุยกับพยานแล้วก็รวบรวมหลักฐานต่างนะคะ
รอผลชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดด้วย
ถึงจะรู้สาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
คุณยายก็บอกว่าไม่แน่ใจว่า
อาจจะไปพูดเสียงดังไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจ
เข้าใจผิดแล้วทำร้ายแล้วก็ถีบลงน้ำเลยหรือเปล่า โอ้โห